ผู้ชมค่ะคนสวยโสดในวงการบันเทิงของเราเนี่ยนะมีเยอะเหลือเกินนะคะเราได้รวบรวมมาให้ดูแล้วนะคะ
คำถามแต่ละคำถามที่เราตอบไปนะคุณผู้ชมบอกเลย
ลีลาการตอบคำถามของนางเอกแต่ละคนไม่ธรรมดา
เกิดเป็นตำนานมาแล้วนักต่อนนักวันนี้บันเทิงไทยรัฐได้รวบรวมมาให้ดูนะคะ
จะมีใครบ้างไปไปติดตามจากรายงานพิเศษเลยค่ะ ขึ้นทะเบียนคนโสดอยู่ในโหมดมีความสุขกับตัวเองค่ะสำหรับแม่อ้ำพัชราภาที่เพิ่งจะเคลียร์เรื่องรักร้าวไปหมาดๆยอมรับแบบไม่ต้องเดากันไปไกลว่ารักครั้งนี้จบไม่สวยจริงๆพร้อมสยบข่าวเมาส์ด้วยคำเจ็บๆโดนๆที่ว่า
เคยขอเงินผู้ชาย รักครั้งใหม่ถ้ามีแล้วมันไม่ดี ขออยู่ใช้เงินคนเดียวดีกว่าค่ะ
สุข อ้ำว่าอ้ำอยู่คนเดียวก็ได้ เพราะทุกวันนี้อ้ำก็หาเลี้ยงตัวเองอ้ำไม่เคยเอาเงินของผู้ชายจะบอกว่าไฮโซต่างๆนานาอ้ำก็ไม่ได้เคยไปเอาเงินเขานะอ้ำอยู่ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วไม่ต้องห่วงไม่ได้ปิดแล้วก็ไม่แล้วก็ไม่ได้ที่จะไปเสาะหาเพราะตัวเองไม่ค่อยชอบเที่ยวไม่ค่อยชอบออกไปจากบ้านไม่เจอคนนะคะถ้ามีแล้วเขาดูแลเราได้อะเลี้ยงดูเราได้เอาดิ แต่ถ้ามีแล้วก็ดูแลไม่ได้แล้วทำให้เราปวดหัวกว่าเดิมอุ๊ยอ้ำอยู่เฉยๆดีกว่า

นาทีนี้คงต้องยกให้กับเบลล่ารานีแล้วล่ะค่ะ
หนุ่มคนใดอยากยื่นโปรไฟล์มาให้เธอพิจารณา

เพราะนอกจากจะทำการทำงานแล้วแล้วก็
เบลล่าขอเลือกเงินและเลือกนอนพักผ่อนก่อน
แม้ว่ารักครั้งใหม่ยังไม่โฟกัส
แต่สิ่งที่ต้องการแบบชัดก็คือเบลต้องรวย
คนที่จะเข้ามาต้องรวยกว่าเบลไหม อ๋อ

เราเลือกที่ความสุขและความสบายใจ

เวลาให้ตัวเองก่อนค่ะตอนนี้

ได้รับกำลังใจที่ดีมากจากคนรอบข้าง
แล้วเบลก็ เติมเต็มเบลแล้ว
ปิดท้ายกับนางเอกครบเครื่องปรางกัณรัน

ยังไม่รีบพัฒนาความสัมพันธ์กับใคร
ขออยู่แบบมีตำนานความสวยไปเรื่อยก่อน
โดยเฉพาะเรื่องตำนานหน้าสดสดของเธอนะคะคุณผู้ชม
ปรางก็ขีดเส้นใต้เรื่องนี้ในวลีเด็ดของเธอว่า
หน้าสดของหนูไม่ทำใครตกใจแน่นอน

โสดค่ะ

ค่ะ หนูเรื่องเยอะอะหนูอยากให้มันมีแบบมี story
เป็นการเจอกันโดยบังเอิญหรืออะไรก็แล้วแต่

พูดตรงมาเลยค่ะเราสายเปย์อยู่แล้ว
สวยคนโสดและเป็นสายเปย์ด้วยนะ จริง
ไวมากด้วยนะคะสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ

ช่างภาพเราจะสนใจแล้วรีบจับภาพเดี่ยวเลยนะ